คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องผลกระทบของโควิด สิบเก้า กันหน่อย
ข่าวนี้ต้องเอามาเตือนหนุ่มกันนะคะ
ต้องบอกว่าคุณสุภาพบุรุษทั้งหลายได้ดูข่าวนี้แล้วคงจะตกอกตกใจ

ว่าที่สหรัฐอเมริกาพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดหลังหายแล้ว
ปรากฏว่าช้างน้อยของเขาเรียกได้ว่าขนาดลดลง

ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะ
พบผู้ป่วยชายค่ะที่อเมริกามีขนาดนะคะ

คุณหมอบอกแบบนี้ว่าประเทศไทยเองก็มีรายงานแบบนี้นะคะ
ซึ่งหน่วยระบบปัสสาวะของโรงพยาบาลจุลาลงกร
ก็ไปตรวจพบค่ะมีผู้ติดเชื้อที่หายป่วยแล้ว
มีอาการนกเขาไม่ขันด้วย
และมันก็ไปสอดคล้องกันกับเรื่องที่ขนาดของอวัยวะเพศเนี่ยหดสั้นลง
อาการเหล่านี้ค่ะคุณหมอธีรวัตรบอกนะคะ
ว่ามันเป็นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะกลางและในระยะยาว
แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องผลกระทบของลองโควิด

หลังจากที่คุณหายจากอาการการติดเชื้อโควิดไปแล้วเนี่ย
แต่มันจะยังมีผลกระทบอื่นต่อในระยะยาว
อย่างเช่นที่เห็นเลยหน้าจอคุณผู้ชม
อาการนอนไม่หลับหดหู่ซึมเศร้าอ่อนเพลีย
ขาไม่มีแรงขาเกร็งขาเป็นตะคริวขากระตุกสมองเสื่อม
หรือจะมีความผิดปกติในการแข็งตัวของอวัยวะเพศด้วยค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยคุณหมอเขามีเพิ่มเติมนะเนี่ย

แล้วก็จะทำให้คุณอาจจะมีความเครียดเพิ่มขึ้นด้วย
ฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้วก็ใจเย็น
อย่าเพิ่งรีบไปตื่นตระหนกก็แล้วกันนะคะ
แต่โควิดจริงคืออย่างที่บอกมันไม่ใช่น่ากลัวแค่โรค
มันน่ากลัวคือหลังจากที่ฟื้นตัวจากโรค